นะคะคุณผู้ชมต้องร้องอุ๊บ
รำคาญเป็นอะไรอีกอะ
คือต้องรออุ๊บจริงเพราะว่ามันมีกลิ่นของดราม่าโชยมาเบาบนโลกโซเชียลนะคะ
เขาได้มีการโพสต์ตัดเพาะบนโลกโซเชียล
คือหน้าคุ้นชื่อคุ้นเหมือนจะมีข่าวมาก่อนหน้านี้

เออกำลังสารสัมพันธ์อยู่กับโตโน่พาคินยังไงล่ะ คนนี้นี่เอง

นักข่าวของเราก็เลยจับตามองว่าเฮ้ย
โพสต์ไปถึงใครพาดพิงถึงใครหรือเปล่านะคะ
ซึ่งช่วงเวลานึงเนี่ยเธอคนนี้ถูกจับตาว่าน่าจะเป็นหวานใจคนใหม่ของนักร้องนักแสดงหนุ่มมาสแมนโตโนภาคิน
แต่สุดท้ายข่าวคราวก็ดูจะเงียบหายไป
มาล่าสุดสาวเมกัสเธอก็โพสต์อินสตาแกรมเป็นภาพไปเที่ยวทะเล
เซ็กซี่มากนะพร้อมกับแคปชั่นใต้ภาพว่า
ขอบคุณทะเลเวลาใจเซก็บอกสู้

แต่นั่นก็ยังไม่เท่าอีกหนึ่งโพสต์ค่ะ
ที่มีข้อความทำนองคล้ายกับน้อยอกน้อยใจใครอะไรเบาหรือเปล่านะคะ
เขาบอกว่าจับมือเขาแล้วดูมั่นใจไม่น่าอายเหมือนตอนมีฉัน
เออเพราะว่าตอนที่โตโน่คบกับ

ก็ยังไม่เปิดตัวใครแต่มีคนมีคู่จิ้นแล้วไง
มีคู่จิ้นคู่ใหม่คู่สล็อตใช่ไหม
งานนี้นะคะชาวเน็ตไม่รอช้าจับโยงสิคะว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับคู่จิ้นอย่างโตโน่กับนิชาหรือเปล่านะคะ
เขาเล่นละครด้วยกันไงช่วงนี้

น่ารักไปอีกก็ฟันเขาสวยอะเนาะ
ซึ่งสาวนิชาเองก็เพิ่งจะออกมายอมรับว่าห่างกับหวานใจไฮโซไอติมด้วยเหมือนกัน
ส่วนโตโน่เนี่ยก็เพิ่งจะพูดชัดในงานเปิดตัวหนังส้มพักเซียนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยอยากจะมุ่งเรื่องงานไม่ขอโฟกัสเรื่องความรัก
มันก็เลยถูกจับโยงไปได้นะคะคุณผู้ชมว่าเออเนี่ยจับมือเขาเนี่ยมันไม่น่าอายเหมือนจับมือเราหรือเปล่านะอะไรแบบนี้

เมกัสภูสิตาเนี่ยเขาหมายถึงใคร อาจจะไม่ใช่หนุ่มโตโน่ก็ได้นะคุณผู้ชม แต่ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่นักข่าวเราเห็นแล้วก็แบบ เอ๊ะ หมายถึงใครพาดพิงใครหรือเปล่า แต่ว่า
ด้วยความว่าตอนที่คุยกันตอนแรกที่มีกระแสข่าวเนี่ยโตโน่เองกับเมกัสก็ไม่ได้เปิดตัวอย่างจริงจัง
แต่ตอนนั้นหนุ่มโตโน่เขาก็บอกนะว่าก็มีการคุยคุยกับน้องคนนี้อยู่จริงแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบสานสัมพันธ์หรือว่าพัฒนาอะไรไปมากกว่านี้
ไว้เดี๋ยวมีงานเจอโตโน่ถามโตโน่เลยดีกว่าเนาะว่าเรื่องนี้เป็นไงมาไงนะจ๊ะ